ต่อกันที่นี่เลยดีกว่านะคะตอนนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำนะจ๊ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะขวัญขอเพิ่มอุณหภูมิความร้อนความฮอตให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงก็แล้วกัน

นี่เลยอวดหุ่นใส่บิกินี่สีส้มแบบตัวจิ๋วหลิวเลยอะ
นอนอาบแดดอยู่บนเรือยอชกลางทะเลพัทยาเลยบ้านเรานี่แหละ
เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮาในโซเชียลได้ตามคาดเลยค่ะ
เหล่า เอฟ ซี พร้อมใจคอมเมนต์ส่งอีโมติคอนรูปไฟกันแบบพรึบพรับพรึบพรับเลย
พร้อมกับบอกว่าเตรียมไม้เรียวแล้วนะช่วงนี้เต้าฤทธิ์โอ้โหเซ็กซี่ไม่แผ่วเลย
เออซึ่งทริปนี้ค่ะมีสาวเดียวนะเดียน่านะเพื่อนสนิทเขาร่วมทริปด้วย
เดียน่าก็เซ็กซี่ไม่แพ้กัน เรียกว่านานๆลงทีก็ทำเอาทะเลพัทยาไฟลุกไม่แพ้สาวลิซ่าเลย
เดียน่าเนี่ยเล่าถึงทริปนี้ให้ฟังว่าเป็นช่วงที่ลิซ่าเนี่ยเขากลับมาพักผ่อน
ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาแล้วค่ะแต่เพิ่งลงรูปให้แฟนได้ชมกัน
พร้อมแซวลิซ่าด้วยว่าทริปเนี้ยโอ้โห เลสเซ็กซี่เลยนะ
ไปทะเลไงก็เลยก็มีบ้างนานที
แล้วก็รู้สึกว่าจังหวะมันได้ด้วยอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่อย่างนี้บ่อยค่ะ

แล้วก็อยู่ในวัยที่แบบเหมาะสม

น่าเกลียดอะไรก็สวยดีค่ะแซวก็แบบอุ้ยเซ็กซี่มากเขาก็แซวเราเขาก็ต่างคนต่างแซวกันไปกันมาอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรือเลย ความ

รูปช่วยกันลงรูป ส่วนเรื่องสัญญาของสาวลิซ่าค่ะ

อกันอย่างใจจดใจจ่อเลยจะต่อสัญญาเปล่ากับค่ายเดิมเนี่ยหรือว่าจะ

ย้ำว่าเรื่องนี้เจ้าตัวก็ไม่ทราบจริงเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องรอฟังคำตอบพร้อมทุกคนนะคะ

ถามว่าแบบเป็นยังไงสัญญาอะไรอย่างนี้

ก็เราก็ยังไม่มีใครรู้จริงว่าต่อหรือไม่ต่ออย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็คิดว่าให้เวลาเขาตกลงกันก่อนดีกว่า
ไม่ถามเพราะว่าคิดว่ารอให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วก็จ่างก่อน
ก็รอรู้พร้อมทุกคนดีกว่าจะได้ไม่กดดันเขาด้วยไง